ที่ทางผู้ว่ากอทมคุณชัชชาติ
นะคะก็เตรียมที่จะประกาศพื้นที่ชุมนุม
เพื่อรองรับประชาชนที่มาให้กำลังใจ
คุณพิธาในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคม
ทางผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
บอกว่าได้รับการประสานจากตำรวจนครบาน
ให้ประกาศสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะ
หากเกิดกรณีมีคนอยากจะมาให้กำลังใจหรือไปชุมนุมกัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างร่างระเบียบและมีเจ้าหน้าที่ลงไปดู
ก่อนที่จะประกาศสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมฉบับนี้
ก่อนถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ขณะที่ในวันมุธมัธนอมธาประธานสภาผู้แทนรัศดร
บอกว่าพรุ่งนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
ก็จะหารือกับนายพรเพชรวิชิตชนลชัย

เพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างความเข้าใจในระดับหนึ่ง
ทั้งการประชุมที่กระชับไม่เยื่อนเยอะ
และการประชุมต้องยึดตามข้อบังคับ

ส่วนกรณีที่อาจมีผู้เสนอให้แคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีต้องแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมรัฐสภานั้น
ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาไม่ได้กำหนดเอาไว้

เพราะฉะนั้นถ้ามีสมาชิกเสนอยติ
ก็ต้องถามมติจากที่ประชุมอีกครั้งค่ะ
ส่วนการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ที่คาดว่า
จะมีคนมาร่วมชุมนุมในวันโหวต
ประธานสภาบอกว่าได้หารือกับฝ่ายที่รับผิดชอบ
สภาและตำรวจและวางแผนให้รอบครอบมากที่สุด
ยินดีจะเปิดพื้นที่บางส่วนรองรับประชาชนที่มาชุมนุม
ซึ่งจัดเป็นพื้นที่ของศูนย์เยาวชนเกียรติกายของกรุงเทพมหานคร
สามารถรองรับประชาชนได้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน
เพื่อไม่ให้ประชาชนต้องลำบากในกรณีฝนตกหรือแดดร้อนค่ะ เราก็จะพยายามให้มันไม่มีความรู้สึกว่า
ระหว่างประชาชนกับ สภาอย่างอื่นแต่เราจะต้องให้การประชุม รัฐสภานั้นสามารถกระทำได้ด้วยความเรียบร้อยเพราะเป็นการประชุมสำคัญอันที่สอง ไม่เกิดความวิตกกังวล ต่อผู้เข้าร่วมประชุม ต่อสมาชิกรัฐสภาทั้งสอง